คุณผู้ชมคะมาดูเครือข่ายหมอไม่ทนหน่อยค่ะ

เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า

นัดแต่งดำกันนี่ค่ะดูบรรยากาศ
เพราะว่าเครือข่ายภาคีบุคลากรสาธารณสุขเนี่ยนะคะ

แล้วมีการแนบรายชื่อ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้า รายชื่อ

ได้เปิดให้ประชาชนลงชื่อมายื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
โดยนายชวนหลีกภัยก็ได้มอบหมายให้นายสมบูรณ์อุทัยเวียนกุล
เลขาธิการเป็นคนรับมอบหนังสือแทน

เพราะว่าประสิทธิภาพในการต้านเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาด
โดยเฉพาะสายพันธุเดลต้าที่คนไทยติดเชื้อมากที่สุดตอนนี้
จะทำให้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีก

ให้ทางรัฐบาลให้องค์การเพศรัชกรรม

แล้วก็ให้เอาวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชนทุกคน

รวมถึงการกระจายวัคซีนให้โปร่งใสให้ตรวจสอบได้

ก็ได้ยื่นหนังสือต่อสอสอพักเก้าไกล

โดยนายแพทย์สันติกิจวัฒนาภัยบูลผู้ประสานงานภาคี
บุคลากรสาธารณสุขก็บอกนะคะ
บอกว่าไทยยังไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้
ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อสูงถึง หกพัน ราย
บุคลากรสาธารณสุขก็ติดเชื้อมากขึ้นต่อเนื่อง
จึงมีการสอบถามความเห็นของประชาชน
และมีการร่วมลงชื่อสนับสนุนแนวทาง
ในการจัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพมาฉีดให้กับประชาชนนะคะ
ส่วนนายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก็มีการระบุนะคะ
บอกว่าแพทย์ถือว่าเป็นบุคลากรหน้าด่าน
ที่จะต้องต่อสู้กับการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้า
จำเป็นต้องได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพ
เรื่องนี้ไม่ถือว่าเป็นการเห็นแก่ตัว
รวมถึงบอกด้วยนะคะว่ามันเป็นเรื่องจำเป็น
บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ประชาชนทุกคน
จะต้องได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมนายสุธินคลังแสง
ประธานวิบฝ่ายค้านก็ระบุด้วยนะคะ
บอกว่าฝ่ายค้านเห็นด้วยกับการจัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพ
ตรงกับความต้องการของประชาชน
เพื่อหาทางออกให้กับประเทศ
แล้วฝ่ายค้านก็จะทำทุกวิถีทาง
เพื่อให้คนไทยได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพ
ส่วนทางด้านในแพทย์ชนละนานศรีแก้ว
สน่านพักเพื่อไทยเนี่ยนะคะก็ขอบคุณภาคีเครือข่าย
ที่ยอมเปิดหน้าเรียกร้องในเรื่องนี้
และประเด็นนี้จะถูกนำเสนอผ่านสภา
โดยสสฝ่ายค้านจะนำเสนอในการตั้งกระทู้ถาม
ถึงการจัดซื้อวัคซีนต่อที่ประชุมสภา